อะไปดูกันต่อนะคะฮือฮาอีกแล้วนะคะ วงการสงฆ์ค่ะ
เจ้าอาวาสแห่งหนึ่งนะจังหวัดสุโขทัยนั่งสูบกัญชาในกุฏิ
แต่ท่านก็อ้างว่าท่านสูบเพื่อรักษาโรคเบาหวานค่ะ
นี่เป็นเสียงของท่านนะคะ พี่ฝนไอ้ข่าวนี้เนี่ยนะมันเกิดคำถามตัวโตเลยนะ
ค่ะ ว่าการสูบกัญชา มันรักษาเบาหวานได้จริงไหม อ่า นั่นน่ะสิคะก็ต้องก็ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปอะนะคะ
ได้นำมาโพสต์นะคะจะเห็นพระรูปหนึ่งกำลังนั่งอยู่ที่พื้นภายในกุฏินี่แหละ
ก่อนจะสูบกัญชาอย่างสบายใจขณะที่ด้านนอกทำอะไรรู้ไหม ทำอะไรครับ
กำลังจัดงานกฐินอยู่นะคะ อ่าเพจนี้นะคะยังได้ระบุข้อความว่า โถ
ใส่สบงแล้วทรงยำเนื้อเจ้าอาวาสวัดหนึ่งสุโขทัย อ๋อที่สุโขทัยเหรอ
สุโขทัยค่ะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปยังวัดฤทธิ์สิริราชเจริญธรรมนะคะ
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองสุโขทัยค่ะซึ่งเป็นวัดที่ปรากฏในคลิป ครับ
แล้วก็ได้พบพระอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่ในระดับจังหวัดเลยเข้ามาตรวจสอบพอดี
ทราบว่าพระที่ปรากฏในคลิปก็คือพระครูสมุสำรวยนะคะหรือพระครูแมว
เจ้าเป็นเจ้าอาวาสเลยนะเจ้าอาวาสวัดฤทธิสิริราชเจริญธรรมนะคะ
ก็ยอมรับกับทีมข่าวค่ะว่าเป็นตัวท่านจริงนะในคลิป
ไปฟังเสียงพระครูสมุสำรวยกันค่ะ
แล้วก็ผู้ที่นำคลิปไปเผยแพร่ขณะนี้เขาได้ออกจากวัดไปหรือยังครับ
อืม ก็ท่านก็ได้บอกว่ายอมรับว่าท่านสูบจริงนะคะแต่ว่าเพื่อรักษาโรคเบาหวานนะคะ
แต่ก็เดี๋ยวทางวินัยสงฆ์เดี๋ยวก็จะได้พิจารณากันต่อไปค่ะ อืม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง